ผมโหลดแล้วคุณโหลดหรือยังครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ

Mitsubishi Pajero Sport Design for Perfection. แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ช่องไทยรัฐทีวีนะคะ มันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ ในวันศุกร์แบบนี้มาก ๆ เลยเพราะว่า

ตอนนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยเรื่องประเด็นประจัญบานกันก่อน ยังยัง
วันนี้พี่กาวมีประเด็นนำเหนอ

อยากจะถามคุณน้องอภิษว่าและทางบ้านด้วยนะคะว่า
คุณสาวมีเมนูไม้ตายปลายจวักที่มัดใจหนุ่มให้กลับมาตายรังหรือเปล่า

ตอนนี้กำลังคิดเลยว่าเมนูไหนที่แบบว่าคุณแฟนคุณสามีชอบที่สุด

ถ้างั้นเราไปพูดคุยกันเรื่องนี้เลยในช่วงประเด็นประจันบาน
จันบาน แหมคุณน้องค่ะ
ทำให้แบบว่าสามีรักสามีหลงกันบ้าง

ว่าแต่คุณน้องเนี่ยมีแบบเมนูไหนที่แบบว่ามัดใจหนุ่มๆไหม

เมนูเด็ดของอภิษเลยนะที่สุดในจักรวาลนี้แล้วคือ

เป็นอย่างนั้นแหละ อืม อุ้ยดี ดีงามมาก

ไม้ตายของอภิษอภิษก็ยังไม่มีไม้ตายเมนูอื่นอีก ก็ยังมีเมนูเดิม

แล้วพี่กาวล่ะคะพี่เอทำอาหารอร่อยแล้ว
แต่พี่กาวก็ต้องมีเสน่ห์ปลายจวักบ้างเมนูอะไร
พี่กาวเหรอ มีถ้าเป็นเมนูอิตาเลียนเนี่ยนะ

เมนูอิตาเลียนก็จะเป็นสปาเกตตี้เหมือนกันนะคะราซัญญา

ลาบหมู ส้มตำ แป๊บนึง
นี่คือเมนูตัวเองชอบหรือว่าพี่เอชอบ
พี่เอก็ชอบบังคับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูแบบว่าอ๋อใต้ๆหน่อย อ๋อมี

แต่คุณผู้ชมต่อให้แบบว่าคุณสาวคนไหนเนี่ย

เมนูที่เขาติดใจที่ทำเป็นประจำที่บ้านก็คือ

ก็เขาก็จะชอบทานเพราะเป็นคนชอบกินแกงจืด

ก็ทานที่อื่นเขาไม่ถูกใจ

ตัวเองก็ชอบแฟนก็ชอบเหมือนกันค่ะ

ก็ส่วนมากเขาชอบกินน้ำพริกอะค่ะ
ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าค่ะค่ะ
เขาชอบรสเผ็ดนิดหน่อยค่ะ

ไม่เหมือนตามตลาดทั่วไปที่ทำมาค่ะ

ไข่เจียวทรงเครื่องสุดพิเศษมีเฉพาะเราเท่านั้นที่อ่าทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ อุ๊ยตาย เมนูแต่ละเมนูก็หลากหลาย แต่ก็ทำง่ายดาย

โปรดสังเกตเลยนะคะถ้าไปทานที่อื่นนะ

ใช่ คือเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะเราสองคนมี

ที่จะมาแนะนำพร้อมกับทริคเด็ดค่ะ
ว่าเป็นสามเมนูไม้ตายสุดง่ายพร้อมเคล็ดไม่ลับ
เลิศงั้นเริ่มเมนูแรกกันเลยนั่นก็คือ

ไข่เจียวมันดูเหมือนง่ายมากทำไมต้องมีเทคนิคมีทริคอะไรด้วยเหรอคะ
ไข่เจียวนี่ทำดีนี่ไม่ได้แบบว่าง่ายมากขนาดนั้นนะคุณน้อง
ถ้าทำให้อร่อยเนี่ยไข่เจียวเนี่ยถ้าเกิดจะให้อร่อยเนี่ยนะ
มีง่ายๆเลยทริคเล็กๆน้อยๆ ต้องทำไง
ทอดในหม้อค่ะไม่ใช่ทอดในกระทะ
มันจะได้ฟูฟู เออแล้วก็กรอบนอกนุ่มในมันจะได้ฟูฟูฟูอย่างนี้เลย หม้อแกงอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เวลาตีไข่ตีไข่ถ้าเกิดเป็นพี่กาวนะ
พี่กาวตีไข่ตีไข่ตีไข่เสร็จปุ๊บนะพี่กาวก็บีบมะนาวไปนิดนึง จะฟูเออเอออันนี้มีคนเคยบอกมาเหมือนกัน
เพราะจริงเป็นเมนูที่แบบง่าย
แต่แบบ ถ้าที่บ้านเราคุณภรรยาทำอร่อยเนี่ย
ค่ะ แล้วคุณน้องมีอีกไหมเมนู ที่สอง ต่อ ไปค่ะเมนูที่สองนะคะ
กะเพราหมูสับไข่ดาว ชอบมาก

แต่จะมัดใจเนี่ยนะมันต้องแบบว่ามีเทคนิคเหมือนกัน
ซึ่งใบกะเพราเนี่ยนะควรจะเลือกใบเล็ก ๆ ที่มีดอกติดมาด้วย

ใช่มันจะให้กลิ่นหอมมากกว่าใบกะเพราใหญ่
คือบางคนเลือกจะแบบว่าเออเอาใบใหญ่ๆเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต
จริงๆใบเล็กๆเนี่ยมันจะมีดอกค่ะที่ทำให้แบบหอมมากๆ
แล้วก็มีไข่ดาวกรอบๆอย่างเงี้ยเนาะอยู่ข้างๆ
ไปไปไปกินเลยดีกว่านี่หิว เลยเนี่ย แป๊บนึงขอ

อีกหนึ่งเมนูนี่ก็คือแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
พูดถึงที่พูดมาไข่เจียวกะเพราแล้วก็แกงจืดทานด้วยกันมันดีมากเลยนะ
เลิศมากๆเมนูนี้ก็ทำง่ายดายนะคะ
แต่พูดเลยว่าคือแบบว่าพอเราทำแล้วเราก็สดน้ำซุปร้อนๆเนี่ยนะ

มีค่ะทริคเล็กน้อยเนี่ยนะคะก็คือนำหมูสับ
เคล้าคลุกเคล้ากับสี่สหาย

เทียมพริกไทยน้ำแป้งข้าวโพดนะคะรากผักชี
หมักจนได้ที่ปุ๊บแล้วก็เอาไปแบบว่าใส่ในน้ำซุปหอม
บวกกับใส่น้ำกระเทียมดองนิดนึง

โอ๊ยสามเมนูนี้มันเข้ากันเข้ากัน จริง
สาวนะคะ รีบจดเคล็ดไม่ลับนี้นะ แล้วก็เอาไปลองทำดูนะคะ
หรือใครที่มีเคล็ดไม่ลับเมนูอื่นที่ทำได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แล้วสาวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทำอาหารเป็น แล้วก็ทำได้อร่อยมัดใจหนุ่มๆแล้วเนี่ยนะค่ะ
ดีที่สุดอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือแถมเวลาได้นั่งกินอยู่กับ คนที่เรารักไงอ๋อหยุด

กระชับความสัมพันธ์ อยู่ข้างนอกนะมันก็ต้องแบบว่าอายบ้างอยู่ที่บ้านกัน
คำหนึ่งแล้วก็ โอ้ย เนาะ น่ารักดีงามมากๆเลยอะ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเอ่อไปฝึกสามเมนูนี้ให้มันเลิศก่อนดีกว่านะ

ไปเลย เพราะว่าน้องจะทำหน้าที่พูดคุยดูแลซับหน้าเอาใจใส่ ขุนชานนท์ไม่ต้องเป็นห่วง ดูแล เองได้ดิฉันผู้ชายในฝันน่ะ ทำไมฮะ ทำไมน่ะ โอ๊ยไม่
ไม่ไม่งั้นอยู่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะลำบากเดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไรไม่ลำบากเลยน้องจะได้ฝึกไงคะน้องจะได้ลองทำคนเดียวดูบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำคนเดียวไม่หนุกต้องทำหลายๆคนถึงจะหนุกใช่เดี๋ยวพี่กาวช่วยช่วยซับหน้าซับปากซับอะไรให้ได้
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับขุนชานนท์ในช่วงผู้ชายในฝัน